ฉันเคยได้ยินมาตั้งแต่เด็กเคยเห็นด้วย

ไม่คิดว่ามันจะมีสรรพคุณขนาดนี้

เล็บแมว เป็นลูกเล็กสีดำดำเอาไปดูสรรพคุณกันหน่อยนะ

คล้ายอยู่คล้ายอยู่ บักเล็บแมวค่ะ

หรือหนามเล็บเหี่ยว

เวลาที่เขายังไม่สุกจะเป็นสีเขียว
ไม่ใช่ ลูก มันลูกเล็กมากค่ะเท่านิ้วก้อยนี่เองแต่พอสุกแล้วจะเป็นสีดำ ไม่ใช่ใช่ไหม
นางจวนชายศรีค่ะอายุห้าสิบห้าปีนะครับ
เป็นชาวบ้านในพื้นที่ตำบลตรวจอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์
บอกว่าวันนี้ชวนแม่กับเพื่อนมาเก็บลูกเล็บแมว
เพราะรู้ว่ามันมีสรรพคุณทางสมุนไพรชุ่มคอแก้อักเสบแก้ไอ
ผลสุกเนี่ยจะมีฤทธิ์เป็นยาระบายด้วย
ถ้าเอารากและเปลือกไปต้มน้ำเอามาดื่มเนี่ย
จะเป็นยาขับฤดูขาวขับปัสสาวะแก้ฝีในมดลูก
แก้โรคเบาหวานช่วยย่อยและรักษาภาวะกรดเกิน
แหมดิฉันอ่านไปเยอะ
นอกจากนี้คนสมัยโบราณยังเชื่อว่ากิ่งก้านของใบหมากเล็บแมว
มีคุณสมบัติทางคุณสัยมนต์ดำอีก
เวลาที่ใครคลอดลูกจะเอากิ่งรวมถึงหนามของต้น
ไปวางคลุมรกเด็กเอาไว้ป้องกันผีปอบมาเอาไปกิน

นางสงวนมีมงคลค่ะเป็นอีกหนึ่งคน
บอกว่านักข่าวไปถามเชื่อไหมคุณป้า
คุณป้าบอกเชื่อเชื่อเพราะว่าคนเท่าคนแก่เนี่ย
เคยได้ยินว่าเขาเอากิ่งใบของต้นเล็บแมวไปคลุมรก
ที่กำลังเตรียมฝังป้องกันผีปอบเนี่ยนะคะ
นอกจากนี้ยังเอาไว้ไปวางไว้ใต้โรงศพ

ปัจจุบันสับปะเหลอบางคนยังใช้วิธีแบบนี้อยู่เลย
เอ้ยคุณยายบอกแบบนี้นะคะ

รอการตรวจสอบแล้วกันโดยเฉพาะเรื่องของสรรพคุณทางยาค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น แก้เสมหะแก้ไอยาระบาย
ขับปัสสาวะขับฤดูขาวแก้เบาหวานอะไรต่าง
เดี๋ยวรอคุณหมอตรวจสอบ แล้วกันเนาะ ดูเขาตั้งกินกันเลยทีเดียวเชียว
ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเป็นสมุนไพรพื้นถิ่น